ยังเป็นประเด็นที่ผู้คนให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องนะครับ
จากเริ่มต้นด้วยเรื่องที่คุณป้าไปทุบรถที่มาจอดกีดขวางทางเข้าออกบ้าน
ขยายผลไปสู่เรื่องของตลาดที่เปิดยังไม่ถูกต้อง
อยู่รายล้อมบ้านคุณป้าที่บริเวณสวนหลวงรเก้านะครับ
ล่าสุดวันนี้ผู้มนุยการสำนักงานเขตประเวท
ได้เรียกเจ้าของตลาดที่อยู่รอบบ้านคุณป้ามาพูดคุยทำความเข้าใจนะครับ
แล้วก็สั่งปิดทันทีสามตลาดที่ไม่ได้ขออนุญาตเปิดอย่างถูกต้อง
ส่วนอีกสองตลาดให้ไปปรับปรุงให้ถูกต้องตามกฎหมายภายในเจ็ดวัน
เพราะว่าที่ขออนุญาตไว้ขอแค่เชิงพาณิชย์เท่านั้น

เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ยังคงเป็นประเด็นร้อนเรื่องตลาดที่เปิดโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังเหตุป้าทุบรถกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วสังคมไทย
เรื่องนี้นายธนสิทธิ์เมธพันธ์เมืองผู้อำนวยการสำนักงานเขตประเวศ
ได้ชี้แจงและทำความเข้าใจกับเจ้าของตลาดห้าแห่ง
ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านเสรีวิลล่าย่านสวนหลวง
เพื่อหาทางแก้ไขหลังจากที่พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ลงพื้นที่ตรวจสอบตลาด
และมีคำสั่งให้ปิดตลาดที่อยู่รอบบ้านของนางบุญศรีแสงหยกตระการชั่วคราวเป็นเวลาเจ็ดวัน
โดยวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้จะมี สาม ตลาดที่ต้องยุติการขายโดยสิ้นเชิง เพื่อแก้ไขให้ถูกต้อง
ได้แก่ตลาดสวนหลวง ตลาดรุ่งวานิช และตลาดล่มเหลือง
หลังพบว่าไม่มีใบอนุญาตจัดสร้างอาคารตามกฎหมาย
ซึ่งหากคำสั่งศาลตัดสินว่าพื้นที่ตลาดเป็นพื้นที่พักอาศัยก็จะต้องย้ายออกทั้งหมด
ส่วนตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตและตลาดยิ่งนราที่มีการยื่นขอทำการค้าประเภทธุรกิจพาณิชย์นั้น
ยังพบว่ามีการขายสินค้าประเภทอาหารสดอยู่ซึ่งไม่ตรงกับใบอนุญาต
โดยทางเขตให้เวลาดำเนินการแก้ไขภายในเจ็ดวัน
หากดำเนินการแก้ไขไม่ได้ก็จะต้องยุติการค้าเช่นกัน
ในส่วนของตลาดเนี้ย ผมก็แจ้ง ให้ปิดนะฮะ
พูดง่ายวันที่ ยี่สิบแปด เนี่ยจะไม่มีการทำการค้าขายนะครับ ยุติโดยสิ้นเชิง นะฮะ
เรื่องของการทำค้าขายก็จะมีตลาดศูนย์หลวง นะฮะ
สวนหลวงหรือที่ท่านผู้ว่าเรียกว่าเบอร์หนึ่งนะครับ
แล้วก็ตลาดยิ่งนารา เอ้ยไม่ให้ตลาดยิ่งนาราขอโทษฮะ
ตลาดรุ่งวานิชนะฮะตลาดสวนหลวง ตลาดรุ่งวานิช
แล้วก็ตลาดร่มเหลืองสามตลาดเนี้ยต้องยุตินะฮะ
ยุติภายในวันที่ยี่สิบแปด ขายไม่ได้นะครับ
แล้วก็ยุติไปจนกว่าจะทำถูกต้องนะฮะ
ทำถูกต้องถ้าทำถูกต้องแล้วคำสั่งสารมา พื้นที่นี้
ถ้านะฮะถ้าคำสั่งสารมาแล้วพื้นที่นี้
เป็นพื้นที่ที่ศาลให้มาสร้างบ้านเดี่ยว ถึงจะถูก
ก็ต้องดำเนินการตามคำสั่งสารคือย้ายออกไป
ส่วนอีกสองตลาดคือตลาดยิ่งนารากับตลาดเปิ้ล
พาณิชย์อันนี้เขาขอเป็น ประเภทพาณิชย์ไว้ นะครับ
เป็นประเภทพาณิชย์ไว้ก็จะต้องขายสินค้าที่เป็น
พาณิชย์เท่านั้น ในตลาดจะต้องมีที่จอดรถ สิบสี่ คันนะครับ
ไอ้ที่ตอนนี้ไม่มีที่จอดรถก็ต้องไปทำให้มีที่จอดรถ
พูดง่ายว่าปฏิบัติตามข้อบรรยัติทุกอย่าง
ถ้าปฏิบัติตามข้อบรรยัติทุกอย่างภายในเจ็ดวันนะฮะ
ก็มาถึงวันที่ยี่สิบแปดก็ทำการค้าไป
แต่ถ้าเกิดปฏิบัติไม่ได้คุณไม่สามารถโครงสร้างคุณทำไม่ได้
เราไปตรวจยังผิดอยู่ นั่นหมายความว่า ยี่สิบแปด ก็ต้องหยุด
โดยระหว่างนี้ทางสำนักงานเขตประเวศได้ให้เวลาผู้ค้าระบายสินค้าให้หมด
หลังจากนั้นจะดำเนินการตามกฎหมายโดยให้ปฏิบัติเหมือนกันทั้งห้าสิบเขต
ส่วนบ้านของนางสาวบุญศรีแสงหยกตการที่ได้รับความเดือดร้อน
ทางสำนักงานเขตประเวทได้จัดเจ้าหน้าที่ไปดูแล
ซึ่งอยู่ในระหว่างการคุ้มครองของศาลชั่วคราว
และอยู่ระหว่างพิจารณาฟ้องร้อง
ซึ่งก็ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะลงเอยกันอย่างไร
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน